บ้านนี้ค่ะมีลูกกันอยู่แล้วสามหน่อสามคน
สำหรับพิธีกรรายการเกมรับจำนำของเรา
พี่เบ้นพรชิตาคุณผู้ชมค่ะ
เจอตัวพี่เบนทั้งทีขอคว้าตัวมาอัปเดตชีวิตหน่อย
ช่วงนี้แม่เบนเขาเริ่มรับงานอีเวนต์ถี่แล้วนะคุณเห็นไหม
เวลาที่จะดูแลลูกมันต้องแบ่งยังไงล่ะ
ไหนจะงานพิธีกรไหนจะงานอีเวนต์ใช่ไหมล่ะ
ล่าสุดคุณแม่เขาลงคลิปลูกชายน้องเปรมวัยสองขวบกว่านะคะที่พูดจาเพราะพูดจาค่ะ

เปรมพูดค่ะกับผู้หญิงด้วยนะ
ไม่เจ้าชู้แน่นะเปรม
เชอรี่เจอบ่อยผู้ชายที่พูดค่ะขาแบบนี้

คือเขาโตมากับพี่สาวไง
ซึ่งจริงแล้วคุณผู้ชมรู้ไหมว่าเขาได้รับอิทธิพลมาจากใคร

คุณพ่อมิ๊กเขาเป็นคนพูดจาค้าขาเป็นคนพูดเพราะ
เขาได้ยินคุณพ่อพูดกับคุณแม่แบบนี้
หน้าตาคล้ายกันมากกิจกรรมแน่นเลยค่ะนี่
อย่างล่าสุดลงเล่นเทควันโด
ได้เลื่อนสายทั้งสองคนไม่ธรรมดาเลย

จริงบ้านเราไม่เน้นไม่เน้นเรียนเลย

เฮฮา เพราะที่เรียนพิเศษก็มีแบบ เทควันโด

แต่ว่าก็ห้ามนางไม่ได้
นางก็แบบว่าก็แม่ทาขอเปมทาด้วยสิ
นางก็เอานิ้วจิ้มจิ้มแล้วก็ถูไง
แล้วก็เป็นผงเต็มไปหมดเลยอะ
เด็กชายเนาะแต่ก็ คิดซะว่านางยังไม่รู้เพศ

เออก็ปล่อยไปทำกิจกรรมตามพี่ไป

ถ้าเขาจะเป็นเด็กผู้ชายพูดค้าขากับผู้หญิง

พี่มิ๊กเองกับพี่ชายก็พูดอย่างนี้เหมือนกัน

น่ารักโอ้โหแต่เลี้ยงลูกสามคนไม่ใช่เรื่องง่าย